คู่นี้คบกันมาตั้งเจ็ดปียาวนานมากเลยนะ
นี้ถือว่าเป็นปีอาถรรพ์ด้วยนะรักเจ็ดปีนะจ๊ะคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรอาถรรพ์ก็แต่งมันซะเลยนะคะ แต่งสู้ซะเลย
คุณผู้ชมดูบรรยากาศโอ้โหเป็นหาดสุดหรูเลยนะคะที่เมาดีฟค่ะ
แล้วก็ส่วนความรู้สึกนะทั้งคู่จะเป็นอย่างไรแพลนจะแต่งงานตอนไหน
ถึงแถวบ้านเรียกแพ้ทาง แพ้ทางให้กับโยเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเต็มๆเลยค่ะ
ให้รู้ว่าโอเคเรามุ่งมั่นแล้วนะว่าอนาคตว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กัน
ตอนที่เหลือถ้าเขาอยากจัดยังไงก็ปล่อยเขาเลย

ใจเนี่ยมากเหลือล้นแล้วก็หวานสุดจริงนะคะยังไงก็ยินดีล่วงหน้ากับคู่นี้ด้วยนะคะ